เสียบด้วยเข่าขวามาบวกแลกศอกกันเลย
ดูครับจังหวะเกี่ยวแล้วคืนด้วย
กึ่งแข้งกึ่งเข่าของชนชาย
เพชรเอกเป็นมวยที่ออกอาวุธได้สวย
นะครับแต่จังหวะนี้เสียหลักล้มลงไป
เดี๋ยวดูนี่ครับปั้งเข้าไปครับโอ้ยวูบครับ
โอ้โหดูครับหมัดขวาเข่าอ่อนเลยครับ
โอ้แล้วหลังจากนั้นครับเพชรเอกพยายามจะเร่งเครื่องครับ
แต่ชนชายครับระบบป้องกันตัวแกดีครับแล้วนี่ครับมีหลักเหลี่ยม

แล้วทุ่มตัดแรงทางด้านเจ้าเพชรเอกนี่หลายต่อหลายครั้งนะครับ
โอ้โหเพชรเอกพยายามจะโยนเข่าลอยยัดเข้ามา
แล้วเสียบด้วยซ้ายคืนครับนี่ครับจังหวะของทางด้านเพชรเอก
นี่ครับจังหวะบิดแทงด้วยซ้ายครับแล้วตั้งกำแพงคา
เพชรเอกเสียบขวาคืนยัดด้วยซ้ายเติมเข้ามาอีกที
โอ้โหดูครับวันนี้ต้องบอกว่าต้นไปก่อนอีกแล้วครับ
แต่ปลายมีแผ่วครับเพชรเอกดูครับโดนเหลี่ยมเข้าไปอีกครั้งครับ
โอ้โหยังยั้งยั้งเอาไว้นะครับ เกือบไปครับ
เททิ้งครับ ล้มลงไปหลายต่อหลายครั้งครับ
Rounds of action, we go to the judges' scorecard for the winner, Blue Corner, ชนชัย พุ่มพันธุ์.